ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบสามปีนะครับ
ถือปืนเนี่ยฮะภาพจากกล้องวงจรปิดบุกไปที่บ้านของเพื่อนบ้าน
ไปเจอลูกชายเขาทะเลาะกัน
ฝ่ายพ่อเนี่ยได้ยินเสียงก็เลยมาดูนะฮะเพื่อจะมาเคลียร์ให้นะครับ
ไปมาถูกยิงเสียชีวิตนะฮะ

ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะเนี่ยฮะ
จะเห็นว่ามีคนขี่จักรยานยนต์เข้ามาเนี่ยนะ
แล้วมือยิงก็ยิงใส่เขาแล้วนะ

แล้วคนที่ถูกยิงเองเนี่ยนะฮะ

เป็นบ้านในพื้นที่ตำบลช่อง อำเภอนายงจังหวัดตรังนะ
ก็ วิ่งไปแล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ
ตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ย
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนายเจริญแต้มเท่าอายุสี่สิบห้าปีนะครับ
ส่วนคนยิงชื่อนายอาทิตย์ชัยเพชร
หรือว่านายโตโต้อายุสามสิบสามปีเป็นเพื่อนบ้านกันนะ
นายเจริญเนี่ยเสียชีวิตในสภาพถูกยิงด้วยปืนลูกโม่ขนาดจุดสองสองนะครับ
กระสุนเข้าชายโครงขวาหนึ่งนัดแล้วก็ข้างหลังอีกสองนัดกระสุนฝังใน
ริมถนนหน้าบ้านมีจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่นะครับ
แล้วก็มีมีดพกตกอยู่หน้าบ้านด้วย
สพนายงก็เก็บไว้เป็นหลักฐานก่อน
นายอาทิตย์คนก่อเหตุหลบหนีไปหลังบ้านนะครับเป็นพื้นที่สวนยางพารา
แล้วไปซ่อนตัวอยู่ที่จุดที่เป็นที่พักแถวนั้น
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ตำรวจก็ไปปิดล้อมกดดันจนสามารถควบคุมตัวไว้ได้นะฮะ
ของกลางก็ยึดได้นะครับเป็นปืนลูกโม่ที่ใช้ก่อเหตุหนึ่งกระบอกนะฮะ
นี่ฮะคนที่ก่อเหตุนะครับนายอาทิตย์ชัยเพชร
หรือว่านายโตโต้อายุสามสิบสามปี
วันนี้เราไปคุยกับลูกชายเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุนะฮะ

นายอาทิตย์เนี่ยเดินออกมาจากทางหลังบ้าน
แล้วมาหานายปียพงศ์แต้มเท่าอายุยี่สิบห้าปีเป็นลูกชายของผู้ตาย
ที่มานั่งคุยกับเพื่อนอีกสามคนที่หน้าบ้าน
อันนี้เป็น ชาวบ้านนะฮะเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
บอกว่านายอาทิตย์ผู้ต้องหาเนี่ยมาหานายปียพงศ์ที่เป็นลูกชายของผู้ตาย
ซึ่งนายปียพงศ์เนี่ยเขานั่งคุยอยู่กับเพื่อนอีกสามคนที่หน้าบ้าน
นายอาทิตย์ตอนที่มาถึงลักษณะคล้ายกับเมามาแล้วนะครับแล้วถือปืนมาด้วย
มาถึงก็ถามว่ามีใครได้ยินเสียงปืนบ้างนะซึ่งคนที่เล่าให้เราฟังเนี่ย
เขาก็ยังบอกว่าไม่มีใครได้ยินเสียงปืนแล้วก็มีการโต้เถียงกัน
จนกระทั่งสามคนนั้นนะครับก็ถูกนายอาทิตย์ใช้ไม้ฟาดนะ
ฟาดที่ตัวฟาดเข้าที่แถวแถวเท้าก็พากันวิ่งหนีกัน
จังหวะนั้นก็เป็นจังหวะเดียวกับที่นายเจริญนะฮะ ได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย
ก็ขี่จักรยานยนต์มาดู มาถึงนายเจริญก็เห็นว่าลูกเนี่ยถูกทำร้าย
ถูกไล่ทำร้ายอยู่ก็เลยถามว่าใครทำร้ายลูกชายเขา
นายอาทิตย์ก็เลยใช้ปืนยิงใส่นายเจริญสามนัด แล้วก็หนีไป
แต่คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าตอนที่นายอาทิตย์หนีไปเนี่ย
กึ่งเดินกึ่งวิ่งเนี่ยร้องเพลงไปด้วยนะ ร้องเพลงอย่างสบายใจไปด้วย
ก่อนจะไปถูกจับได้นี่ฮะ ถือปืนมาเลยเห็นไหมแล้วก็มีไม้ฟาดเฟิดไล่อะไรเต็มไปหมดนะฮะ
แล้วเขาก็จัดพิธีแบบเรียบง่ายเพราะว่าไม่ได้มีรายได้อะไรมากนักนะครับ
นายเจริญเองเขาก็ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวนะมีภรรยามีลูกมีหลานด้วย
ต้องดูแลอยู่เก้าชีวิตด้วยกันลูกสาวบอกว่าทำใจไม่ได้
ที่พ่อมาถูกนายอาทิตย์ที่มีประวัติโชคโชนเพิ่งพ้นโทษคดีด้วยนะ
ออกมาก็มาฆ่าคนตายอีกหลังเกิดเหตุยังไม่สะทกสถานนะ
ถูกจับได้เนี่ยนะ ไปอยู่ใน ห้องขังที่สถานีตำรวจเนี่ยยังไปนอนร้องเพลงอยู่เลยนะ ค่ะ
นอนร้องเพลงตั้งแต่ก่อเหตุเสร็จถูกจับได้ไปอยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหา
ที่สถานีตำรวจยังนอนร้องเพลงอย่างสบายใจ
อยากขอเรียกร้องให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
อยากให้ได้รับโทษถึงประหารชีวิต
ฆ่าคนไม่รู้อะไรเลยค่ะ
ใช่ค่ะศพนี้ก็เป็นศพที่สามแล้วค่ะ
แล้วก็ ให้มาขอเข้ามาพ่อที่นี่ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะด้านนางสุริยาแต้มเท่าอายุ

เล่าให้ฟังว่าคืนก่อนเกิดเหตุฝัน
ฝันว่ามีเลือดสาดเต็มหน้าเลยนะคะ
ซึ่งคนในพื้นที่เชื่อว่าเป็นลางร้าย

ก่อนเกิดเหตุสามีอารมณ์ดี
บอกเลยว่ามันอารมณ์ดีผิดปกติอะค่ะ

คิดเลยว่าจะมาเสียชีวิตกระทันหันแบบนี้
ส่วนทางคดีนะคะพันธุ์ตำรวจเอกรัฐกรพักดีวานิช
ผู้กำกับสพนายงบอกว่า

ยังมีอาการเมายาเพ้อพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าเบื้องต้นก็รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง

เคยถูกดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่นมาก่อน
ในท้องที่สพนายงนี่แหละเมื่อปีสองพันห้าร้อย
ถูกจำคุกที่เรือนจำจังหวัดตรัง
พ้นโทษมาเมื่อสามเดือนก่อน
นี่ค่ะตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

เราจะทำยังไงกับเหตุการณ์แบบนี้นะใช่ไหม

คือเราก็พร้อมที่จะให้โอกาสคนที่เขาเคยผิดพลาดไปใช่ไหม
แต่หลายคนที่ออกมาแล้วก็ยังมาก่อเหตุแบบนี้เนี่ย
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาก็ไม่สบายใจนะครับ